แม่แล้วก็เหล่าลูกๆตัวน้อยนะคะ
พามาสถานที่ที่เป็นอาณาจักรสุดอัศจรรย์

ก็เป็นช็อปแห่งแรกในประเทศไทยเลย
ตอนนี้นิกอัลเบโตแล้วก็น้องโซเฟียพร้อมลุยแล้ว

Have fun! One Siam and She Wants first Lego shop in Thailand. ก็สำหรับของเล่นวัยเด็กนะคะ
จริงๆก็คงจะแบบมีของเล่นในดวงใจอยู่ไม่กี่ชิ้น
เลโก้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในของเล่นที่นิกว่าหลายๆคนน่ะ
ก็น่าจะต้องมีประสบการณ์กับตัวต่อเลโก้มาตั้งแต่สมัยวัยเยาว์
แน่นอนว่าพอมีช็อปแห่งนี้แห่งแรกแล้วนะคะ
เราก็จะต้องไปดูกันว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้าง

มีมีอะไรที่แบบน้องสิบเดือนครึ่งเล่นได้บ้างไหม

จริงๆน้องเอ่อเพิ่งเริ่มเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำ เป็นที่ที่เขียนข้างกล่องเป็นขวบครึ่งขึ้น ไปอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเริ่มเล่นเป็นอันนี้ก็ได้เป็นสัตว์นะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะสอนเขาเรื่องสี

หรือว่าจำนวนชิ้นนะก็คือจะเหมาะกับน้องเ

เรื่องสีที่ใช้ทำอย่างเงี้ยก็คือปลอดภัยสำหรับเด็กเล็ก

ทั้งหมดเนี้ยเขาใช้ตัวเลโก้

ก็จะต้องมาเหมือนแบบมาถ่ายรูปที่มุมนี้ด้วยนะคะ

เขาก็จะมีส่วนหัวอันนึง

ซึ่งวันนี้เรามากันสามคนพ่อแม่ลูก
เราก็เลยจะทำสามตัวพ่อแม่ลูกกัน

เขาก็จะให้แบบลูกค้าที่มาที่ร้านแบบมีประสบการณ์
เล่นก่อนที่จะแบบตกหลุมพรางและซื้อไปอะไรอย่างนี้

เอาไหมคะ นี่
คือบางทีอะแบบมันอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่า
มันต่อมาแล้วมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่องกับไอตัวตัวกล่องอะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เห็นว่า

เหมือนเป็นมุม signature ของร้านอะ

ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบซื้อของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือไป
อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเป็นปฏิทินนะคะ

อันนี้เป็นชิ้นที่พนักงานขายบอกว่าแพงที่สุดในร้านเลย
ราคาก็ ราคาก็เบาๆประมาณเกือบ สี่หมื่น
ได้ของน่ารักน่ารักติดไม้ติดมือกลับไปให้โซเฟียเต็มเลย
หรือว่าของฝากให้กับเพื่อนน้องลูกแฟนครอบครัวเพื่อนร่วมงาน
ช็อปแห่งแรกที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
วันนี้นิกอัลเบโตแล้วก็น้องโซเฟียขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย